ทำซะแล้วบังปล่อยเงินกู้เอาเด็กผู้ชายอายุสิบสองขวบ
ช่วงเช้าของวันที่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
พ่อแม่ของเด็กผู้ชายอายุสิบสองขวบ
นี่ครับไปพบกับคุณเอกพบเหลืองประเสริฐนะครับ
ขอให้ช่วยเหลือให้หน่อยหลังจากถูกบังปล่อยเงินกู้
อุ้มลูกชายขึ้นรถจักรยานยนต์ไป
ไปทำอนาจารย์ในบ้านล้างจนอวัยวะเพศของน้องบวมและเป็นหนอง

แม่ของน้องเล่าบอกว่าช่วงหนึ่งทุ่มวันที่หกกรกฎาคมครับ

บังเก็บเงินกู้เนี่ยเข้ามาแล้วยกมือไหว้แม่บอกเฮ้ยแปลกใจอะทำไมอะ
ทำไมอยู่ดีมาไหว้เพราะทุกทีไม่เห็นเคยไหว้
ผ่านไปสิบนาทีครับมีคนตามมาบอกว่า
แล้วพูดแต่ว่าบังทำหนูบังทำหนูเนี่ยนะครับ
เมื่อสอบถามลูกชายก็ทราบว่าคือน้องเนี่ย
ไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อใกล้บ้าน
บังเก็บเงินกู้ขี่จักรยานยนต์มาขวางหน้าลูกชายเลย
แล้วก็ชากแขนบังคับให้ขึ้นรถไป
นะครับใกล้กับวัดหนองผักชีในซอยประหลโยธินห้าสิบสอง
เหตุการณ์มันเป็นยังไงล่ะแม่เนี่ยแม่เล่าหน่อย
คือเอามือค่ะเข้าไปในในกางเกงค่ะ
แล้วก็เหมือนกับอวัยวะเพศอะค่ะใช่ ทำให้มีแผลแล้วพอไปสักพักหนึ่งก็
น้องจังหวะที่กำลังน้องอะค่ะอีกมือ
มันเลิกมันเลิกจับแล้วก็มาเสื้อน้องอีกมือหนึ่งค่ะน้องใช้จังหวะนี้ค่ะ อ่าเนี่ยแม่เล่าต่อบอก
หลังเกิดเหตุพาลูกชายไปหาหมอตรวจร่างกายแล้วนะ
เธอก็บอกว่าเธอเคยกู้เงินจากบังคนนี้แหละหลายครั้งแล้ว
นะฮะล่าสุดกู้มา สี่พัน ผ่อนจ่ายไปเหลือยอด เก้าร้อยห้าสิบ แล้ว
ซึ่งคุณเอกพบเนี่ยสายไหมต้องรอดเนี่ย
เขาพาครอบครัวของน้องอายุสิบสองขวบไปแจ้งความที่สนบางเขนนะครับ
แล้วก็จะได้ให้ตำรวจไปติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ